คติฮินดูนาคเป็นสัญลักษณ์ที่ปรากฏอยู่ในคัมภีร์หลายแห่ง
เช่นตำนานพญานาคขดตัวเป็นฐานรองรับพระวิศนุ
ซึ่งบรรทมหลับอยู่กลางมหาสมุทร

เพื่อก่อตัวเป็นรูปร่างขึ้นมาใหม่
ชาวเขมรได้แสดงตำนานเรื่องพระวิศนุ
หรือพระนารายกวนเกษียณสมุทร
ไว้ในการก่อสร้างประสาทนครธม

ซึ่งมีทั้งเทวดาและยักษ์
พันลำตัวพญานาคเข้ากับเขาพระสุเมน

เพื่อรีดเอาน้ำออกมาหล่อเลี้ยงชีวิตในโลก
ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน